นั่นคือตลกอาวุโสค่ะพ่ออุดมชวนชื่นนั่นเองนะคะ
ซึ่งหลายคนก็ตกออกตกใจเพราะว่าก่อนหน้านี้
คุณพ่อนี่นะคะยังคงสร้างเสียงหัวเราะเสียงเฮฮาให้กับวงการบันเทิงมาตลอดตลอดนั่นเองค่ะ
เป็นข่าวช็อกแห่งปีนะคะเมื่อนักแสดงตลกอาวุโส
พ่อดมชวนชื่นวัยแปดสิบสามปีค่ะ
เสียชีวิตลงแล้วนะคะอย่างสงบที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า

ค่ะคือก่อนหน้านี้ค่ะคุณพ่อดมก็มีการตรวจเจอก้อนเนื้อร้าย
เมื่อเจ็ดเดือนก่อนนะคะก่อนการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ
แต่เห็นว่าร่างกายของพ่อดมไม่รับคีโมแล้วค่ะ
ถูกส่งไปรักษาตัวต่อที่จีนแต่ก็ไม่หายค่ะ
ก็เลยกลับมารักษาต่อที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
จนกระทั่งคุณพ่อจากไปเมื่อเที่ยงที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ทันทีที่ทราบข่าวนะคะคุณแจ๊ดชวนชื่นลูกชาย
รวมไปถึงพี่น้องก็รีบเดินทางไปที่โรงพยาบาลค่ะ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะ สิบเอ็ดโมงค่ะ ญาติญาติจะมารับศพ
และมีกำหนดการสวดอภิษฐรรมศพ ห้า วัน
ก่อนจะมีการชาปนกิจศพในวันที่ สามสิบ ธันวาคม
ส่วนเรื่องของวัดในการจัดงานนะคะ
ทางครอบครัวบอกว่าขอปรึกษากันอีกครั้งค่ะ
ซึ่งคุณพ่อดมชวนชื่นนี้นะคะต้องบอกว่า
โด่งดังมาจากการเป็นคณะลิเกนั่นเองนะคะ
เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของลูกชายอย่างแจ๊ดชวนชื่นกันเลยค่ะ
เป็นมานานแล้วได้สักพักใหญ่ประมาณสองสามเดือนนะ
คือแต่ผมก็ไม่ได้ผมไม่ได้อยากไม่ได้บอกใคร
แล้วก็ขอโทษไปตรงนี้ด้วยเพราะว่าผมอยากให้เขาได้พักผ่อน

ทำใจไม่ทำใจไม่หมดแล้วเพราะว่า คือ พอได้เห็นอาการพ่อพ่อจะค่อยๆซุดลงเรื่อยๆซุดลงเรื่อยๆเราก็ต้องสิ่งที่เราทำคือทำใจมันไม่มีคำว่าปาฏิหาริย์หรอก
คือรู้จักพี่จิ้มรู้จักพี่จิ้มเหมือนกันพี่จิ้ม
เขาถ่ายคลิปเอาไว้ว่าพ่อบอกว่างานศพกูไม่ต้องมาโศกเศร้า
ไม่ต้องเสียใจมีลำวงมีอะไรมึงเอามาเลย
แล้วใส่สีชมพู ตอนสวด
ก็คือก็คุยกับพี่น้องหมดแล้วว่าเราพี่น้องแล้วก็แขกที่มาร่วมงานอะไรอย่างนี้
เฉพาะวันสวดศพใส่สีชมพู แล้วก็แต่งานงานวันเผาเนี่ยคือใส่ สีดำ

ยังไม่ทราบเหมือนกันครับว่าพี่จิ้มเขาอยากให้ วันพระราชทานเพลิงศพ
อยากให้พ่อแบบ ให้มันมีพื้นที่กับคนที่มาร่วมงานด้วย
พ่อโดมชวนชื่นก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มีความสามารถมากมาย
อย่างที่บอกไปว่าท่านเองก็เติบโตก่อร่างสร้างตัวมาจากคณะลิเกกว่า สามสิบ ปีเลย
ก่อนที่จะมาเป็นตลกดาวดังในทุกวันนี้นั่นเอง
แล้วก็ลูกมีค่อนข้างเยอะสิบห้าคนเลยทีเดียวด้วยว่ามีภรรยาถึงสี่คน
แล้วก็คุณพ่อเองเป็นคนที่ร่าเริงอารมณ์ดีสดใสมากเลย
ซึ่งในทุกคนในครอบครัวก็ให้ความรักแล้วก็ความเคารพเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
วงการบันเทิงในวงการตลกนั่นเองนะคะ
ซึ่งจริงแล้วก็ต้องบอกว่าในวงการบันเทิงทุกคนรักพ่อดมมาก
เพราะว่าพระดมเนี่ยคือน่ารักมากกับทุกคนนะคะ
แล้วก็ต้องแสดงความเสียใจต่อการจากไปในครั้งนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ขอบคุณที่เคยสร้างความสุขให้กับคนไทยทั่วทั้งประเทศนะคะ